เพียบตอนนี้แฟนคลับเขาก็แน่นด้วยนะคือแบบทรงแบดแบดอะแต่แบบได้ใจแฟน
ตลอดเลยยังไงก็ตามค่ะไบร์ทบอกว่ายังไม่ทิ้งงานละครนะคะเพราะว่าตอนนี้ไปถ่าย
ทำละครเรื่องใหม่เป็นแนวแบบจอมยุทธ์ใช้แบบกำลังภายใน
น่าสนใจเหมือนกันนะฟิลแบบซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมาร
อะไรอย่างเงี้ยที่โด่งดังในสมัยก่อนของจีน งานนี้ไบรท์ก็บอกเลยว่า
เหนื่อยนะแต่ก็สนุกนะพี่แล้วจะสู้ต่อเพื่อให้แบบโดนใจแฟน
กันไปยาวเลยส่วนงานโชว์ตัวหลังจากนี้ก็ยาวไปถึง
เขาดาวเจ้าภาพจองมาแล้วหกงานเรียกได้ว่าโกยเงินรับทรัพย์ปี
กระต่ายปังสมใจค่ะ
ถ่ายไปแล้วพี่แจ๊คสามคิว เหนื่อย คิวแรกถ่ายในป่า แล้วเป็นไงบ้างคะได้
อะไรเงี้ยมันเป็นสลิงแบบหนังจีน แต่ว่าชุดมันก็ต้องแบบ กุยไกล
รุยกรายชุดจีนแบบบูตึ้งเลยอย่างนั้นเลย

ไม่หรอกก็เรื่อยไปกับน้องด้วย
อืมเจ้าภาพจองมาแล้วหกงานแต่ที่ยังไม่จองก็จองได้นะคะ
ไบร์ทบอก จองสักคิวไหมเชอรี่จองคิว จองอะไรเขาล่ะ
ยาจ้างเขาหรอก เออ